อากาศแบบนี้ก็ต้องฮุลาฮุลากันบ้างนะ
แต่จริงแล้วฮูลาฮูลาไม่ไหวแล้วฮะ
เพราะช่วงนี้ฝนตกเหลือเกินนะครับ
โอ้โหหนีคุณอาริยา หนี พี่ทิเต้มา โอ้สุขสบายสุขสบายเลยนะครับ เดี๋ยว นะ

แล้วก็ย้ายที่มาจากตรงนั้น

พี่บุ๊คตอนนี้นี่ทะเลมันน่าเที่ยวเหรอ?

ก็ถึงต้องรีบเก็บเก้าอี้ผ้าใบกลับมายืนตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าตอนนี้เรื่องของธุรกิจทั้งเก้าอี้ผ้าใบ
แล้วก็ร่มที่กางอยู่ชายหาด
ปรากฏว่าตอนนี้ก็ซบเซาเหมือนเกินเหลือเกิน

ไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าได้เวลาในการที่จะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้ว
อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะเหลือเกินนะครับ
ทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลย
มีอิทธิพลจากหลายปัจจัยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดปกคลุมในส่วนของพื้นที่ภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคอีสานอันนี้ปัจจัยหนึ่งแล้วนะครับ
ปัจจัยหนึ่งนะฮะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้

ก็คือฝากฝั่งของทะเลอันดามัน
ฝากฝั่งของภาคเหนือแล้วก็ภาคกลาง
ทำให้ตอนนี้นะครับทั้งภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน
และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็เตือนย้ำกันเลยเป็นรายภาคนะครับ

อากาศในปัจจุบันนี้ก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
และมีฝนตกหนักรวมถึงระมัดระวังด้วยนะครับ
เรื่องของลมกระโชกแรงบางแห่งในจังหวัดเชียงใหม่
ลำพูนลำปางอุตราดิษฐสุโขทัยพิศนุโลกพิจิตร
บูรณ์กำแพงเพชรและที่จังหวัดตากนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
ฟ้าครึ้มแหละฮะแล้วก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น

มีฝนตกหนักบางแห่งเตือนเป็นรายจังหวัดนะครับ
ก็คือยะโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญชัยภูมิ

ครึ้มเหมือนกันนะครับมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น

มีฝนตกหนักด้วยนะครับที่นครสวรรค์ชัยนาฏอุทัยธานีกาญจนบุรี
สุพรรณบุรี แล้วก็ที่ราชบุรีครับ
ใครจะไปเที่ยวทะเลภาคตะวันออกตอนนี้ระวังฝนกันหน่อย
เพราะว่ามีฝนฟ้าขนองถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
ยองจันทบุรีและจังหวัดตราด

ส่วนภาคใต้ภาคใต้ฝั่งตะวันออก

ก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ฝนตกหนักที่นครศรีธรรมราชไล่ลงมาถึงพัทธลุงสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าขนองมากกว่าพื้นที่อื่น
ก็คือร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูนนะครับ
ถามว่ากรุงเทพมหานครจะเกิดฝนตกขึ้นไหมในช่วงนี้
ยังมีฝนตกครับพื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักด้วยดังนั้นนะครับสุดสัปดาห์แบบนี้หลายคนบอกว่า
วางแผนเหลือเกินที่อยากจะไปเที่ยวไหนต่อไหนรวมถึงไปเที่ยวทะเลด้วย
ก็ขอให้ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วยเห็นไหมฮะ
ต้องตรวจสอบนะไม่งั้นถ้าไปเที่ยวไปนอนชายหาด
จะไปตากแดดไปอาบแดดไม่ได้เลย
ใช่สงสัยต้องใส่เสื้อกันฝนไปแล้วก็เที่ยวก็จะไม่สนุก
สนุกนะสิครับแต่บางทีถ้าฝนตกแบบนี้อากาศชื้นแบบนี้ไป

ไม้ก็ออกไงคุณ อย่านอนอยู่บ้านเฉยๆไปเที่ยวกันได้ ใช่นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ ต้องเอ็กซ์ไซส์ซะหน่อย ครับแต่เอาไหมเอาไปนอนต่อไหมฮะเพราะว่านี่ตี
ไม่นอนแล้วไม่นอนตื่นติดตามข่าวสารแล้ว เดี๋ยวผมเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นนะฮะ
ครับผมครับ นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ